หลังมีการเผยแพร่คลิปที่คนผิวสี
ถูกตำรวจยิงประชิดจนเสียชีวิตครับ
นี่เป็นคลิปวีดีโอที่กำลังถูกส่งต่อ
และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงนะครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มของคนผิวสีในสหรัฐ

เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรัฐหลุยเซียน่าของสหรัฐ

เมื่อวานนี้มีกลุ่มคนผิวสีจำนวน

โดยมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ

รัฐเพนซิวาเนียที่มีชาวแอฟริกันอเมริกันเดินขบวนประท้วงเช่นกัน
โดยล่าสุดตำรวจก็ออกมายืนยันว่าจะเร่งสืบสวนเหตุการณ์นี้ครับ